ฮือฮาเรื่องนี้แล้วนะคะมาฮือฮากันต่อ
สำหรับมะพร้าวค่ะในบ้านหลังหนึ่งอำเภอเมืองอ่างทอง

ใช่เมื่อวานนี้ชิมไปแล้วนะคะอร่อยหอมหวานมันนะคะ
วันนี้ชิมไม่ได้เพราะว่าเขาออกมาเป็นรูปพญานาค
และที่สำคัญให้โชคไปแล้วด้วยนะคะ
และตอนนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากแห่ไปขอเลขเด็ดกันค่ะ

เป็นต้นมะพร้าวนะคะของนายอำนาจผลพันธ์ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองอ่างทอง
เป็นเจ้าของต้นมะพร้าวที่ออกกิ่งก้านคล้ายพญานาคห้าเสียนค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะคุณอำนาจนี่เป็นเจ้าของบ้านเล่าว่าฝัน
ว่ามีพญานาคขึ้นมาจากแม่น้ำที่อยู่หลังบ้านนี่เอง
แล้วก็เข้ามาอยู่ในหลังบ้านของตัวเองนะคะ
ก็เลยตีเป็นตัวเลขแล้วก็ไปเสี่ยงดวง
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมา ยี่สิบ คู่
ในงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลหมดเลยยี่สิบคู่
ถือว่าให้โชคส่วนตัวเชื่อว่าจะได้พบพญานาคดั่งที่เห็นในฝัน ครับ
และพอช่วงเช้าของวันก่อนนี่เองนะคะ

พบว่ามะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ค่ะ
กิ่งก้านคล้ายพญานาคห้าเสียนเหมือนกับที่ฝันไว้เลย
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเจ้าตัวเขาเชื่อว่างั้นนะคะ

ก็เลยไปซื้อผ้าแพร่สามสีแล้วก็ของเส้นไหว้ต่างมาถวายนะคะ
หลังจากนั้นชาวบ้านพอทราบข่าวเท่านั้นแหละค่ะ
มาหาเลขเด็ดกันเลยที่ต้นมะพร้าวคล้ายพญานาคห้าเสียน
แล้วก็ถ่ายรูปแชร์ในสังคมออนไลน์
เพื่อที่จะช่วยกันหาเลขไปเสี่ยงดวงกันในงวดต่อไป

โค้งเป็นเลขอะไรบ้างไหม โค้งเป็นเลขสาม สอง